เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องระดับประเทศแล้วก็ระดับโลกด้วยหลาย

บริษัทยักษ์ใหญ่หลายบริษัททั่วโลกเนี่ย

เพราะฉะนั้นนายกรองนายกรัฐมนตรี
ก็เลยมีการเตรียมตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจขึ้นมา
จะพิจารณาดูนะคะเกี่ยวกับเนื้อหาในการผลิตภาพยนตร์
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี

พิจารณาการตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจขึ้นมาหนึ่งชุด

สื่อภาพยนตร์หนังสือสารคดีแอนิเมชั่น

ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนี่แหละค่ะ
โดยจะให้ความคุ้มครองเด็กหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ที่คาดว่าจะมีคนไปสัมภาษณ์
รวมไปถึงดูแลเรื่องผลกระทบอื่นที่สำคัญ
อย่างเช่นการเซ็นสัญญาสร้างภาพยนตร์กับบริษัทต่างชาติ

คือเหมือนเป็นพวกเรื่องสัญญาต่าง
ดูเหมือนว่าจะเป็นลักษณะเป็นผู้จัดการดูแลให้
แต่ไม่ได้เอาผลประโยชน์หรือเอาเปอร์เซ็นต์อะไร

เพราะว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะ
การจะดูแลทีมหมูป่า
ในการที่จะให้ค่ายภาพยนตร์ค่ายหนังต่าง

ทั้งสัญญาทั้งผลประโยชน์อะไรต่างด้วยนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังพูดถึงกรณีที่สื่อต่างชาติ
บุกไปสัมภาษณ์เด็กในทีมหมูป่าด้วย
ทั้งที่ขอความร่วมมือมาให้สัมภาษณ์แล้ว

เพราะว่าจะเกรงกระทบต่อสภาพจิตใจ

แล้วก็ระบุเรื่องนี้ว่าสื่อไทยเนี่ย
เข้าใจกฎระเบียบดีทำตามระเบียบเป็นอย่างดีเลย
แต่สื่อต่างชาติอาจจะไม่ทราบว่าไทยห้ามอะไรบ้าง
อีกทั้งยังไม่รู้โทษ
หรือว่ากฎหมายคุ้มครองเด็กในเมืองไทย

สื่อไทยก็อาจจะไม่กล้าเพราะเดี๋ยวจะผิดกฎหมายด้วย
แต่สื่อต่างชาติอาจจะไม่ละเลยเพิกเฉยหรือเปล่า
ฟังเสียงท่านรองนายกรัฐมนตรีค่ะ
สื่อต่างชาติเขาไม่รู้ว่าเราได้ห้ามอะไรเอาไว้
หรือเราต้องการเตือนระวังอะไร
เขาไม่รู้พิษสงฆ์ของกฎหมายคุ้มครองเด็ก

เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจในการล่วงล้ำกำเกิน

แต่การไป เข้าข่ายผิดมาตราใดมาตราหนึ่ง
ของกฎหมายคุ้มครองเด็กตรงนั้นเป็นความผิด

ส่วนทางด้านรองประหลัดกระทรวงยุติธรรมนาย

ในกระบวนการยุติธรรมมีเหตุผลสำคัญ
ต้องใช้วิธีพิจารณาสืบพยานเด็ก
ไม่ให้เปิดบาดแผลที่อยู่ในใจ
ที่ตกเป็นตะกอนของใจของเด็กและเยาวชน
เนื่องจากว่าเด็กอยู่ในวัยที่เปราะบาง
และต้องได้รับการปกป้องรักษา
ส่วนกระบวนการสัมภาษณ์ของสื่อหรือบุคคลอื่นกับเด็กที่ประสบภัยพิบัติ

แต่ก็ควรนำวิธีกระบวนการยุติธรรมมาเทียบเคียงใช้ได้เท่าที่จำเป็น
คืออย่างที่บอกแหละบางทีสื่อต่างชาติ
สัมภาษณ์ก็คือไปถามย้ำเหตุการณ์เดิมซ้ำกับน้อง

บางคำถามอย่างเช่นแบบน้องรู้สึกตัวไหม

มันทำให้น้องย้อนนึกถึงเหตุการณ์แล้วอาจจะเป็นบาดแผล

รองปลัดกระทรวงมหาดไทยก็โอ้โหเขียนข้อความที่โพสต์ไว้ก็พูดถึงเรื่องของจิตสำนึกด้วยนะสามัญสำนึกด้วยนะครับ ใช่ค่ะก็ที่ผ่านมายังบอกอีกนะคะว่าที่ผ่านมาประเทศไทยสามารถดำเนินการได้เป็นอย่างดีและน่าชมเชยเป็นอย่างยิ่งแต่น่าเสียดายที่สื่อต่างประเทศที่เราคิดและเข้าใจว่า
เป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจเรื่องอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก
และกระบวนการปกป้องเด็กและเยาวชนเป็นอย่างดีแล้ว
ซึ่งมนุษย์ธรรมดาพึงระลึกได้

ทั้งที่รู้ว่าประเทศไทยได้วางระบบการป้องกันดูแล
คุ้มครองเด็กผู้ประสบภัยกลุ่มนี้ไว้อย่างไร

นี่เป็นข้อความผ่านทางเฟซบุ๊คของนายธวัชชัยไทยเขียวนะคะ
ส่วนทางด้านนายแพทย์บุญเรืองไตรเรืองวรวัฒน์อธิบดีกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข
เข้าใจว่าสื่อต่างชาติไปสัมภาษณ์เด็กนั้นเป็นเรื่องส่วนบุคคลแล้วก็ขออนุญาตแล้ว
เพราะว่าทีมจิตแพทย์ก็ไม่ได้ติดตามตลอด
แต่ว่าการกระทำเช่นนี้มันก็ส่งผลกระทบต่อจิตใจในระยะยาวนะคะ
จึงมีเจ้าหน้าที่เข้าไปเตือนสำนักข่าว
พร้อมกับมีทีมนักจิตวิทยา

เข้าไปพูดคุยเพิ่มเติมกับครอบครัวเด็กทั้งหมด
แล้วยืนยันด้วยว่าไม่ได้เลือกปฏิบัติ
ระหว่างสื่อไทยกับสื่อต่างชาติ
โดยก่อนหน้านี้ค่ะญาติก็เคยถามว่า
เมื่อไหร่จะสามารถพูดคุยเรื่องเหล่านี้ได้
เพราะว่าช่วงแรกนี่ก็ถูกห้ามนะว่าอย่าเพิ่งพูดคุยเรื่องนี้

แต่ทางด้านอธิบดีกรมสุขภาพจิตก็แนะนำไปว่า

แต่ไม่ใช่ลักษณะของการสัมภาษณ์ออกสื่อ
เกิดขึ้นทันทีหรอกเพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือหน่อยสักเดือนสองเดือนนี่แหละ คืออธิบดีเขาเตือนมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ
คือว่าแรกที่เห็นน้องออกจากโรงพยาบาล
อาจจะเห็นเข้มแข็งแข็งแรงพูดคุยได้ปกติ
แต่ว่าแผลในใจมันอาจจะเกิดได้ในระยะเวลานี้
ผ่านพ้นไปสักเดือนหนึ่งหรือว่าสักสองเดือน

อาจจะคิดทบทวนนึกถึงเหตุการณ์ต่างอาจจะเกิดขึ้น